ข่าวที่ผมจะอ่านต่อไปนี้ถ้าผมจะบอกคุณผู้ชมและน้องทั้งสองคนบอกว่า
จากนี้ไปอีกหน่อยเวลาจะไปตรงที่มีเสาไฟ
อย่าไปยืนอย่าไปใกล้อย่าไปนั่งเลยจะดีไหม
เพราะอะไรสาวประเภทสองไปเที่ยวกินดื่มกับเพื่อนเสร็จ
ออกมาหน้าร้านคุณผู้ชมออกมาหน้าร้าน
เธอไปนั่งอยู่ด้านหลังมันเป็นเสาไฟส่องสว่าง
เธอโดนไฟช็อตเสียชีวิตครับ อุ้ย

สาวประเภทสองคนหนึ่งเนี่ยเราชี้ลูกศรให้ดู
เธอเดินไปนะเนี่ยร้านเลิกแล้วก็ออกมากับกลุ่มเพื่อน

แล้วเดี๋ยวเธอจะนั่งยองลงข้างรั้วรวดหนาม
แล้วเดี๋ยวสักพักนะฮะเนี่ยหน้ารั้วรวดหนามอยู่ข้างหลังนั่งแล้ว
นั่งนะ อ่าใช่เหมือนเหมือนเซลฟี่ ถ่ายรูปเหรอ
แล้วสักพักก็นอนนิ่งไป
คุณผู้ชมดูนะดูนะสักพักจะนอนนิ่งไปคุณผู้ชม
เพื่อนที่มาด้วยกันพอนอนนิ่งลงไปฮะนี่ครับ
กระตุกปึ๊กแล้วโอ้โหปึ๊กแล้วเพื่อนยังไม่รู้
เห็นไหมสลัดมืออุ้ยแตะตัวโดนดูดด้วยสลัดมือ
โอ้ย จนเจ้าของสถานที่ต้องรีบตัดไฟอะครับ
จากนั้นเพื่อนก็เอาถุงพลาสติกสวมที่มือแล้วไปดึงตัวออกมาฮะ
ขนลุกเป็นเวลาเดียวกันกับที่กู้ภัยมาถึงแล้วพาตัวเธอส่งโรงพยาบาล
แต่ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างที่ผมนำเรียนไปตอนต้น
เธอเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ เหตุเกิดขึ้นนะครับ
ตีหนึ่งของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับที่ลานจอดรถของสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง

นายพีระสันกวิเศษอายุห้าสิบเจ้าของลานจอดรถเล่าบอกว่า
โคมไฟที่อยู่หัวเสาลานจอดรถมันใช้มานานแล้วติดไว้เพื่อส่องสว่าง
ที่ผ่านมาก็ไม่เคยเกิดเหตุลักษณะนี้มาก่อน
ส่วนสถานบันเทิงไม่ได้ เกี่ยวข้องกับลานจอดนี้นะ โอเคเนาะ แล้วก็เดี๋ยวก็ยังมี

แล้วก็หลังเกิดเหตุทั้งเขาและสถานบันเทิงก็ให้ความช่วยเหลือทั้งค่ารักษาพยาบาล
ค่าน้ำมันนะครับแล้วก็การเอาศพส่งไปที่สุโขทัย
น่าจะเป็นพื้นเพลคนสุโขทัยขณะที่ตำรวจ
พช้างเผือกและกองพิสูจน์หลักฐานเชียงใหม่นะครับ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเสาไฟแล้วก็ระบบไฟ
ว่าจุดไหนมันรั่วแล้วเกิดจากความประมาทของคนดูแลหรือไม่
หลังจากนี้เดี๋ยวจะรอผลพิสูจน์นะครับ
จากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและผู้เชี่ยวชาญต่างก่อน
หากพบว่ากระทำผิดหรือมีใครประมาท
ก็จะดำเนินคดีต่อไป

คือเมื่อกี้พอเพื่อนจะเข้าไปแตะตัวแล้วโดน
เหมือนโดนกระแสไฟฟ้าดูดนิดนึง รีบถอนมือออกมาเลย
คือถ้าเกิดเราเห็นเพื่อนเราอยู่ใกล้สายไฟฟ้า
แล้วจู่ล้มตึงไปอย่างนี้อย่าเพิ่งไปจับตัวเขานะ
ใช่ คือต้องเอาไม้นะฮะเขียร่างหรือว่าเขียสายไฟ
ถ้าเห็นสายไฟขี่ออกมาก่อน
หรือไม่ต้องหาผ้าหนานะครับ
ในการที่จะไปจับแล้วดึงออกมานะ
แต่ทุกอย่างมันต้องอยู่ที่การฝึกซ้อม
แล้วก็เรียนรู้นะเหมือนการประถมพยาบาลเบื้องต้นอะไรแบบ

แล้วก็เสาไฟเด็กนักเรียนถูกไฟช็อต

พี่ถึงบอกไงว่าถ้าเจอเสาไฟเลี่ยงได้ก็เลี่ยง